มีอีกแล้วเนี่ยที่ลำปางก็มีนะครับ

ตามมาง้อพันรยานะครับ

ว่าเขาจะไปมีชายอื่นพอเขาไม่ยอม

พอยิงตายแล้วถูกจับได้

ไปดูภาพเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เป็นภาพที่กราบศพของผู้ตาย
นายถาวรอินมาเมืองอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ กราบศพ นางสาวปฏิมานันเรือนน้อยอายุสามสิบเก้าปีหลังจากที่ใช้ปืนยิงเขาจนตายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลนาแก่อำเภองาวจังหวัดลำปาง
นะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
คือตำรวจสพงได้รับแจ้งเหตุแล้วก็มาตรวจสอบพื้นที่นะครับ
พบว่านางสาวปฏิมานันถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นหนึ่งนัดเข้าที่หน้าอกนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านเลยนะครับ
ส่วนนายถาวรที่เป็นอดีตสามี
ก็นั่งอยู่ในบ้านไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือแม่ของผู้ตายนะครับ
บอกว่านายถาวรกับลูกสาวเนี่ย
เคยอยู่กินเป็นสามีภรรยากัน

แล้วก็แยกกันแยกกันมาปีนึงแล้ว
เนื่องจากนายถาวรเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วก็มักจะกล่าวหาลูกสาวของแม่เขาเนี่ยว่าไปมีชายอื่นมีคนอื่น
ที่สุดแล้วก็ทะเลาะกันก็แยกกันไปปีหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ แม่บอกว่านั่งอยู่กับลูกสาวในบ้าน
จู่นายถาวรปีนรั้วเข้ามาในบ้าน มาขอคืนดีกับลูกสาว
แต่ว่าลูกสาวไม่ยอมไม่สนใจนะนายถาวรก็เลยโกรธ
อยู่ดีก็ชักปืนลูกซองขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปที่หน้าอกลูกสาวหนึ่งนัด
จนเสียชีวิตคาที่เลยนะครับอ่าแล้วตำรวจก็มานะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็นำตัวนายถาวรไปดำเนินคดีแล้วนะครับ
พาไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยหลังก่อเหตุนี่ก็ โยนทิ้งไปแถวกอไผ่แถวบ้านนั่นแหละนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
พาตัวไปค้นบ้านของผู้ต้องหาที่อยู่ที่ตำบลบ้านโป่งด้วยนะครับ

ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนเข้าไปในเมืองหรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
อารมณ์ชั่ววูบแท้เลยเนี่ยนะ